ท่านผู้ชมครับต้นปีแล้วนะฮะได้เวลายื่นแบบ
เสียภาษีกันแล้วนะ ใช่ค่ะเก็บสลิปเก็บอะไรไว้ครบถ้วนหรือเปล่า
อ่าก็ยื่นเร็วถ้าได้คืนก็ได้คืนเร็ว ใช่ค่ะ
ถ้าเสียก็จะได้จ่ายเร็วจะได้จบกันไปนะครับ
แต่ทีนี้มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอยู่ที่ปลาจีนบุรีนะฮะ
อายุสี่สิบสามปีแล้วเป็นชาวอำเภอประจันตคามนะครับ
เขาก็ร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวีบอกว่า
เขาถูกสรรพากรเรียกเก็บเงินภาษีอากรค้างชำระ
ก็คือเรียกเก็บย้อนหลังเป็นเงิน สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
คือตัวเลขนี้มันสูงลิฟต์เลยนะคะ
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีรายได้ขนาดนั้น
บริษัทบริษัทอะไรก็ไม่มี ดูบ้านดูบ้านที่เขาอยู่อะ
เนี่ยเห็นไหม ผู้ชายคนนี้ครับชื่อว่านายภัยบูลศรีทองอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับร้องเรียนมายังไทยรัฐทีวี
บอกว่าตัวเขาเนี่ยได้รับหนังสือจากสรรพากรพื้นที่ปราจีนบุรีนะครับ
เพื่อให้นำเงินภาษีอากรค้างชำระ ไปชำระเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกว่าล้านนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาถูกเรียกมาเนี่ยสามครั้งแล้วนะครั้งแรกยี่สิบเก้าล้าน
ครั้งที่สองเพิ่มขึ้นเป็นกว่าสามร้อยสามสิบห้าล้านบาท
และครั้งล่าสุด สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท
แล้วก็ถูกทางสรรพากรไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาเอาไว้ด้วย

เนี่ยฮะหมายเหมือเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านนะครับ
บ้านพักของนายภัยบูลศรีทองเป็นบ้านคอนกรีตชั้นเดียวนะครับ
ผนังบ้านก็เป็นอิดบล็อกเนื้อที่ทั้งหมดประมาณสองงานเศษก็ประมาณครึ่งไร่นะครับ
ด้านข้างของเขาก็มีเพลิงหมาแงนอยู่สองเพลิงเป็นที่อยู่ของแม่แล้วก็หลาน
ส่วนที่บริเวณที่พักของนายภัยบูลนะ เป็นบ้านเอื้ออาทรที่ทางอบตสร้างเอาไว้ให้สำหรับผู้ยากไร้
เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวที่นี่นะครับมีภรรยามีลูกมีแม่แล้วก็มีหลาน
รวมแล้วทั้งหมดห้าครอบครัว นายภัยบูลเอาหลักฐานจากสรรพากรพื้นที่ปราจีนบุรี
มาให้ทีมข่าวของเราตรวจสอบอย่างเช่น หนังสือเตือนให้นำเงินภาษีอากรค้างชำระ
ไปชำระมีชื่อของตัวเขา ระบุว่าเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท มาแทนเฟอร์นิเจอร์
บริษัทนี้ที่เขาเป็นกรรมการผู้จัดการค้างภาษีอยู่รวมเป็นเงิน สามร้อยสามสิบห้าล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
อันนี้ยังไม่รวมเงินเพิ่มตามกฎหมาย ถ้ารวมแล้วเนี่ย เขาบอกว่ามีหนังสือเตือนให้นำเงินภาษีไปชำระเนี่ยนะ ค่ะ
ยอดล่าสุดที่มาคือ สี่ร้อยแปดสิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นกว่าบาท
โอ้โห แล้วก็ยังถูกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งจากตำรวจสภ.ประจันตคามเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกหนึ่ง
เขาก็เลยต้องตกเป็นผู้ต้องหาในคดีค้างภาษีเนี่ยนะซึ่งตัวเขาเองภรรยาลูกตอนนี้ก็กังวลกันมาก
เนื่องจากครอบครัวในอาชีพคือรับจ้างฐานะยากจนรายได้เฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยบาท
ต้องอาศัยบ้านเอื้ออาทรของน้องสาวอยู่อยู่เลยเนี่ยไม่เคยเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทอะไรทั้งสิ้น
เชื่อว่าต้องมีคนเอาหลักฐานของเขาไปใช้ประโยชน์โดยที่ตัวเขาเองไม่รู้เรื่องมาก่อน
ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน คิดว่าคงมีคนเอา เอาชื่อเขาไปเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ สวมชื่อ
เพื่อเลี่ยงภาษี ใช่ นายภัยบูลบอกว่าพอถูกแจ้งความไว้ที่สพเมืองปราจีนบุรี
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเขาก็ถูกตำรวจเรียกไปดำเนินคดี
ถูกนำตัวฝากขังถูกส่งฟ้องศาลถูกปรับด้วยเพราะจงใจเพิกเฉย
ไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหาข้อหาเนี่ยถูกปรับไป สองพันห้าร้อย บาท
เขามองว่าเขาถูกเอาเปรียบด้วยความไม่เป็นธรรมเพราะเขาไม่รู้จริง
ไม่เคยมีบริษัทแต่กลับถูกเรียกเก็บภาษีซึ่งเขาไม่ได้ทำ
ถ้าเขาทำถ้าเขาหนีภาษีเขาเปิดบริษัทจริงเขาบอกว่าเขาจะไม่เสียใจเลย

คือความเป็นอยู่ทุกวันนี้ผมก็ลำบากอยู่แล้วหาเช้ากินค่ำเลี้ยงดูครอบครัว
แล้วภาษีมันไม่ใช่น้อยๆครับจากสามไอ้ยี่สิบเก้าล้านเป็นสามร้อยสามสิบห้าเป็นสี่ร้อยแปดสิบสามล้าน
ซึ่งศักยภาพอย่างผมไม่มีปัญญาแน่ครับ ที่ว่า จะกระทำเปิดบริษัทแล้ว
หาเงินได้ขนาดนั้น ถ้าผมหาได้ขนาดนั้นชีวิตผมคงจะสุขสบายกว่านี้เยอะครับ
ที่ผมร้องสื่อคืออยากได้ความเป็นธรรมว่าใครเป็นคนเอาชื่อผมไปแอบอ้าง
จดทะเบียนบริษัทเอาเอกสารผมไปเอามาจากไหน
อยากให้สังคมตีแผ่สื่อตีแผ่ว่าใครเป็นคนกระทำ
ผมอยากอยากคล้ายว่าอยากจะร้องทุกส่วนที่ผมไม่รู้เรื่องจริงจริงอะ
แต่ถ้าดูจากสภาพบ้านที่อยู่แล้วแล้วมันยากอะค่ะก็คงไม่ได้เป็นกรรมการ
ผู้จัดการอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่ว่าหนึ่งชื่อนามสกุลเหมือนกับใครไหม
คนอีกคนนึงเนี่ยมีชื่อนามสกุลเหมือนกันแล้วเขามีตัวตนหรือเปล่า
ถ้าไม่ก็ต้องเป็นเหมือนที่คุณภัยบูลเขาบอกนั่นแหละ
ก็คือใครเอาเอกสารเข้าไปเปิดบริษัท ซึ่งตรงนี้มันต้องไปสืบค้นย้อนหลังไง ค่ะ
ไล่สืบเลยว่า มีคนลักลอบเอาบัตรประชาชนเอาเอกสารอะไรของเขาไปเปิดบริษัทโดยใช้ชื่อที่อยู่อะไรของเขา
หรือให้เอกสารใครไปหรือเปล่า
แต่ชื่อบริษัทที่ถูกเรียกเก็บมาก็มีชื่ออะไรชัดเจนถูกไหมคะที่ว่าเป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์
ก็คือทางสรรพากรเขาคงตรวจสอบแล้วไงทางตำรวจเขาคงตรวจสอบแล้วไงว่ามันเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่ของคุณจริงๆไง ใช่ไหม ค่ะ
แต่เรื่องที่ว่าบริษัทนี้ตั้งอยู่ที่ไหนทำกิจการอะไรรายได้เท่าไหร่แล้วไม่ได้จ่ายภาษีเท่าไหร่ค้างอยู่เป็นเงินเนี่ย
รวมแล้วสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ย ตรงเนี้ย จะต้องไปสู้คดีไปพิสูจน์ทราบกันยังไงใช่ไหมคุณไพบูลย์ก็ต้องไปไปพิสูจน์ให้ได้ว่า เป็นชื่อผมจริง
แต่ผมไม่ได้ดำเนินกิจการแต่ใครอะทีเนี้ย ใครจะไปช่วยคุณไพบูลย์เขาว่าตรงเนี้ยจะจะทำยังไงให้รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าไม่ได้ทำจริงนี่เดือดร้อนเขามากนะคะเพราะว่าโอ้โหขึ้นศาลเนี่ยมันใช้เวลานะ

มันไม่ได้แค่วันสองวันแล้วจบมันต้องนั่งรอต้องเสียเวลาเดี๋ยวต้องมีทนายต้องอะไรยังไงอีกบ้าง
เพราะว่าได้รับแจ้งความจากทางสรรพากรพื้นที่ปราจีนบุรี ก็ต้องออกหมายเรียกนายไพบูลย์มาสอบสวน
เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ค่ะ พนักงานสอบสวน
ได้ส่งสำนวนสรุปสำนวนเนี่ยส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนต่อไป
ข้อหาตามที่ถูกแจ้งคือไม่ยื่นแสดงภาษีกับหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร
ซึ่งก็ต้องไปว่ากันไปสู้คดีกันต่อในชั้นต่อไปในชั้นศาล
ก็ต้องใช้เวลากันหน่อยก็ถ้าตรวจสอบพิสูจน์ได้แล้วจริงเนี่ยฟ้องแพ่งได้นะคะ
ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้จากคนที่กระทำความผิดเนี้ยที่เอาชื่อเขาไปแอบอ้างถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำจริง